สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้ต้องจับตาดูเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัยเรื่องที่กกตยื่นไปว่า ให้ตีความเรื่องการคิดบัญชีรายชื่อสสบัญชีรายชื่อว่าจะใช้สูตรไหนกันแน่
เพราะว่าระหว่างสูตรของ ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ กับสูตรที่จะคิด ตาม ร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้ง ไม่สอดคล้องกัน
ฉะนั้น เหตุผลของศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่รับก็คือว่า เป็นอำนาจหน้าที่ของกกตโดยตรงอยู่แล้ว
ภาษาชาวบ้านก็ทำอะไรทำไปเถอะตามอำนาจหน้าที่ที่กกทมีอยู่มีอำนาจมีหน้าที่
ไม่ต้องมายื่นตีความ อันที่สอง เรื่องมันยังไม่เกิด ยังไม่มีผู้เสียหาย ไว้ให้มีผู้เสียหาย
หลังจากเกิดเรื่องการคิดสูตรแล้วใครมาร้องเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนั้นอีกทีนึง นี่คือเหตุผลของ
กกต.หลัง การตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าไม่รับเรื่องจากกกต.มีคนมอง
เป็นสองนัยยะนัยยะแรกบอกว่า โอ้กกตหน้าแตก เห็นไหมยื่นไปเขาก็ไม่รับ แล้วบอกว่าเป็นอำนาจ
หน้าที่ตัวเองแท้ทำไมต้องไปยื่น กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ว่านัยยะหนึ่งผมคิดว่าก็น่าคิดก็คือ ยื่นไปถึงแม้กกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัย
แต่เป็นการตอกย้ำจากตุลาการศาลรัฐมนูลว่า
เป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงของกกต กกตก็ได้รับประกันจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่า
นี่เป็นอำนาจหน้าที่ชัดเจน เป็นอำนาจหน้าที่ของกกตชัดเจน
เป็นเกราะคุ้มกันในการตัดสินใจเดินหน้าของกกตอีกทางหนึ่ง
ฉะนั้นกกตก็เดินหน้าไป ประเด็นก็คือว่า

จะคิดตามสูตร ที่ประกาศแถลงออกมาและคิดตามสูตรที่คณะกรรมการระ
ตามแต่ ต้องมีสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ถ้าคิดออกมาแล้ว มีบัญชีรายชื่อไม่ถึงร้อยห้าสิบคน
จะขาดจะแหว่งไปกี่คนก็ตามแต่ไม่เป็นไปตามรัฐมนูล
เพราะรัฐมนูลกำหนดว่า ต้องมีสสบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ฉะนั้นวิธีการคิดให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบคน สูตรที่ออกมาจึงกลายเป็นว่า
พักที่ได้คะแนนต่ำกว่าคะแนนจะพึงมีได้สอสอหนึ่งคนเนี่ย
ก็ก็จะได้สอสอหนึ่งคนด้วย
อันนี้แหละครับที่จะเป็นปัญหาต่อไปอีก

ผมอยากให้ท่านดูตัวเลขของพรรคการเมืองที่จะมีสสบัญชีรายชื่อ
ถ้าเป็นไปตามการคิดคำนวณของกกต ที่ประกาศออกมาว่าจะคิดสูตรนี้
ท่านลองดูนะครับว่าซ้ายมือเนี่ย

ได้คะแนนตั้งแต่อันดับหนึ่ง
เรื่อยมาจนกระทั่งถึงอันดับที่
คือรักผืนป่าประเทศไทย
ไล่ลงมาตั้งแต่พักเพื่อไทยพลังประชารัฐอนาคตใหม่
ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยเสรีรวมไทยชาติไทยพัฒนาเศรษฐกิจใหม่
ประชาชาติเพื่อชาติรวมพลังประชาชาติไทยชาติพัฒนา
พลังท้องถิ่นรักผืนป่าประเทศไทย
พักเหล่านี้ ได้สอสอบัญชีรายชื่อ

ก็มีอยู่แค่สิบสี่พัก
พักสุดท้าย ที่จะได้ เจ็ดหมื่นกว่า
ก็คือพรรคพลังชาติไทย ได้ เจ็ดหมื่นสามพัน
เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
คะแนนก็ได้สอสอหนึ่งคน
ไล่ลงมาหก หกหมื่นกว่าห้าหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่า
สามหมื่นกว่าจนกระทั่งถึงพักที่ยี่สิบเจ็ด

พักที่ยี่สิบเจ็ดที่จะได้สอสอ
คือพักไทยรักธรรม

มีคะแนนรวมทั้งหมด สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คะแนน
ได้สอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งคนจากการคิดของสูตรนี้

พรรคพลังปวงชน มีคะแนนรวม แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คะแนน
ก็ได้สอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งคน
พรรคไทยรักธรรมได้คะแนนรวม
สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คะแนน
ก็ได้สอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งคนเท่ากัน
คำถามก็คือว่ายุติธรรมไหมล่ะครับ
ถึงแม้ว่าจะอ้างของการปฏิเสธว่าเอาละแปดหมื่นกว่าเนี่ย
ได้หนึ่งคนกว่าก็ปัดมาเหลือหนึ่งคน
สามหมื่นสามพัน คะแนนได้ได้ไม่ถึงหนึ่งคน
ครึ่งคนไม่ถึงหนึ่งคนก็ปัดเป็นหนึ่งคน
นี่ถ้าอธิบายกันเรื่องการปัดเศษ แต่ว่าแน่นอนครับ
สูตรที่ว่าอย่างนี้ มีคนต้องไปยื่น เพื่อ
เพื่อให้สารรัฐมนูลตีความแง่ นี่ยังไม่ทันคิดเลยนะครับ
คุณวิรัตกัลยาศิริบอกแล้ว บอกว่าถ้าคิดกันอย่างนี้
จะส่งคนไปยื่นสารรัฐมนูลแง่
คิดประกาศออกมาเมื่อไหร่ก็มีคนไปยื่น
แล้วถ้าสมมุติว่าคิดในสูตร ที่ว่า เจ็ดหมื่น กว่าขึ้นไป
ถึงจะได้สอสอหนึ่งคน สิบสี่พักสิบสามพักที่ได้สอสอหนึ่ง
คนหนึ่งคนจากคิดการคิดสูตรนี้
เขาก็ไม่ยอม เขาต้องไปร้อง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอีกเหมือนกัน
ว่าทำไมปัดเศษแล้วเขาจึงไม่ได้
ที่สำคัญคือได้สสบัญชีรายชื่อ
ไม่ครบหนึ่งร้อยห้าสิบคน ท่านเห็นหรือยังล่ะครับว่า
ระหว่างรัฐมนูลกับระหว่างพรบประกอบรัฐมนูล
กฎหมายว่าโดยการเลือกตั้งสส มีบทบัญญัติที่สวนทางกัน
แล้วจะเอายังไง ต้องโทษใครล่ะครับ
ต้องโทษใครล่ะครับ แล้วสิบสามพักที่ได้คะแนน
หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนที่เลี้ยงเลี้ยงกันมาเนี่ย
มีความหมายทางการเมืองไหมครับมีสิครับ
เพราะในสูตรสมการที่ก้ำกึ่งกันระหว่างสองซีกของการเมือง
ก็เห็นกันอยู่นี่ว่าถ้ามีเพิ่มขึ้นมาอีกสิบสามคน
พักละคนพักละคน ถ้าไปเข้าข้างฝ่ายไหน
ฝ่ายนั้นก็มีตัวเลขเพิ่มขึ้นและไปลดอีกฝ่ายหนึ่งมาโดยปริยาย
ตอนนี้ก็มีข่าวแล้วว่า พักเล็ก
สิบที่ได้หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ย
เขามีความประสงค์จะไปร่วม เข้ากับฝ่ายทางพรรคพลังประชารัฐ
เขาจะใช้สิทธิ์ไปร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
ไปยกมือเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นพลเอกประยุทธ์
และไปยกมือเลือกประธานสภา ที่ฝ่ายพลังประชารัฐกำหนด
เห็นไหมครับ สิบสาม คนเท่านั้น สิบสาม คนเท่านั้นก็มีความหมายทางการเมือง
ฉะนั้นการคิดสูตรให้มีสิบสามคนจากพรรคเล็ก หรือตัดสิบสามคนออกไป
และเรื่องนี้คอยดูเถอะ ยังมีเรื่องต้องปวดหัวกันอีกเยอะ
คงมีประเทศเดียวที่ระหว่าง ร่างระหว่างตัวรัฐธรรมนูล
กับตัวบทบัญญัติของพรบประกอบรัฐมนูล
ไม่ไปทางเดียวกันแปลกไหมล่ะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองสัปดาห์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ